สวัสดีค่ะข่าวกีฬานะคะกับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุงโรจน์ค่ะ
ในช่วงนี้นะคะการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกไม่สามารถแข่งขันได้เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ก็เลยทำให้มีสโมสรในไทยลีกนะคะเขาลงไปช่วยเหลือผู้ที่กำลังได้รับผลกระทบค่ะ
นอกจากนี้นะคะสองนักเตะไทยที่ค้าแข้งอยู่ที่ต่างประเทศอย่างเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์และเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะคะก็ส่งกำลังใจมาให้กับแฟนบอลด้วยค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะชนะทิพย์สงกระสินค่ะกองกลางทีมชาติไทยของทีมคอนซาโดเรซัปโปโรนะคะ
เป็นโครงการค่ะที่นำนักเตะดังทั่วเอเชีย
มาช่วยกันรณรงค์ให้ทุกคนอยู่บ้าน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งเมซี่เจก็พูดในคลิปด้วยนะคะว่า
ตอนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับทุกคนทั่วโลก
เพราะฉะนั้นก็ต้อง ร่วมมือ กั นเพื่อป้ องกันการแพร่ระ บาดให้ได้ ค่ะ Challenging time for everybody around the world.
ขณะเดียวกันไปต่อกันที่ธีรสินแดงดากันบ้างนะคะ
กองหน้าทีมชาติไทยของทีมชิมิซูเอสพาว

ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องกับเพื่อนร่วมทีมตามปกติ
ล่าสุดก็ส่งกำลังใจพร้อมแสดงความเป็นห่วงแฟนบอลชาวไทย
กำลังต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
อยากจะให้ทุกคนอยู่บ้านพร้อมกับดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีค่ะ

เจอกับวิกฤตโควิดสิบเก้าอะไรอย่างนี้ครับ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับก็
จะกินข้าวจะใช้ชีวิตอะไรก็

ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
มาต่อกันที่มาดามแป้งหรือว่าคุณนนท์พันธ์ล่ำซำนะคะ
พร้อมด้วยนักเตะในทีมค่ะไม่ว่าจะเป็น
เบอร์ตี้ เฟนันเดส ดาบิด โรเซล่า
ศิวกรจักกุปศาสตร์บดินผาลาธนบุญเกษารัตน์
อาศัยช่วงที่เกมการแข่งขันเลื่อนออกไปนะคะ
ก็จัดทำข้าวกล่องแจกในโครงการคลองเตยดีค่ะ
ซึ่งจะทำอาหารแจก สาม วันนะคะ สิบถึงสิบสอง เมษายน
พร้อมกันนี้ก็แจกหน้ากากผ้าให้แก่คนในชุมชนคลองเตย
ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ

ที่ร่วมกันสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์
เพื่อรับมือแล้วก็รักษาผู้ป่วยที่ติดโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
ด้วยการมอบเงินค่ะจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ
ซึ่งเป็นรายได้จากการจำหน่ายกระเป๋าผ้า
แล้วก็เงินบริจาคของนายขจรเจียรวนลประธานสโมสร
กับเหล่านักเตะแล้วก็ทีมงานค่ะ
พร้อมกับอาหารและเครื่องดื่มจากผู้สนับสนุนนะคะ
โดยมอบให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ด้วยค่ะ